กเสิร์ฟคุณผู้ชมเลยค่ะตั้งแต่น้องเจนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนี่นะคะ

มาด่าถึงหน้าบ้านค่ะ
ดูแล้วบอกว่ารู้สึกไม่ปลอดภัยยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน

ค่ะ ภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมเราต้อง

เราต้องพยายามเซ็นเซอร์เสียงจริง
เพราะว่าทุกคำที่เขาพูดออกมานั่นคือคำด่าล้วนเลยค่ะ
คุณแม่ของน้องเจนนี่ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเองนะคะ
โพสต์ข้อความเอาไว้บอกว่าเมื่อช่วงเวลาประมาณทุ่มยี่สิบสามนี้นะคะ
ของเมื่อคืนนี้มีบุคคลที่ไม่ประสงค์ดี
ขับรถมาด่าหน้าบ้านค่ะ
แต่ว่าโชคยังดีหน่อยที่ในหมู่บ้านเนี่ยมีกล้องวงจรปิด
ก็ได้เห็นแล้วก็ได้ยินเสียงชัดมากค่ะ
แม่บอกไว้เลยนะคะว่าให้ติดต่อกลับมาภายในวันนี้

แต่คือเรื่องมันเกิดเมื่อคืนนี้ก็คือต้องวันนี้นะ
ไม่เช่นนั้นจะดำเนินการตามกฎหมายค่ะ
คลิปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็คืออย่างที่ตามในภาพเลย
มีรถเก๋งสีดำไม่ทราบยี่ห้อและเลขทะเบียนนะฮะ
ขับมาจอดหน้าบ้านแบบมาช้าเหมือนเอ๊ะใช่บ้านนี้หรือเปล่านะ
ขับมาปุ๊บนะคะคนในรถน้ำเสียงมาเลยค่ะ
เขาบอกว่าลักษณะเสียงนี้น่าจะเป็นเสียงผู้ชาย
ตะโกนด่าน้องเจนนี่ด้วยถ้อยคำที่หยาบคายค่ะ
คอมเมนต์เนี่ยแม่เกดบอกว่ามากันหลายคน
นะและตอนนี้เนี่ยรู้เลขทะเบียนรถแล้วมีหลักฐานชัดเจนด้วยค่ะ
คุณแม่บอกเลยนะคะว่าขนาดบ้านน้องเจนนี่เนี่ยอยู่กันเป็นสิบสิบคนนะคนอยู่เยอะนะ
ยังกล้าเข้ามาด่าขนาดนี้รู้ได้เลยว่าตัวเองเนี่ยเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วค่ะ
ส่วนทางด้านนายตำรวจหนุ่มคุณยิวฉัดมงคล
ที่หลายคนบอกแฟนน้องเจนี่เป็นตำรวจนี่ทำไมคนกล้ามาด่าขนาดนี้นะคะ
แฟนหนุ่มของลูกสาวเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าไม่เป็นไรนะครับแม่ตามตัวเจอแน่นอน
ขณะที่แฟนค่ะก็เข้ามาแสดงความเป็นห่วงเนาะ
แล้วก็บอกว่าให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพราะว่าสิ่งที่ทำเนี่ย
มันดูเป็นการคุกคามเกินไปแล้วก็ทำให้น้องแล้วก็คนในครอบครัว
รู้สึกกลัวรู้สึกไม่ปลอดภัยด้วยนะฮะ
บันเทิงไทยรัฐเราพยายามติดต่อหาน้องเจนนี่แล้วแต่ว่าติดต่อยังไม่ได้นะคะ
ก็เดี๋ยวรอก่อนแล้วกันว่าจะมีการอัปเดตยังไง
แล้วก็คนที่เกาะเหตุในค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ย
จะมีการออกมาแสดงตัวออกมาขอโทษอะไรหรือไม่นะคะ
เพราะว่าคุณแม่เขายืนยันแล้วว่าหลักฐานมีแล้วนะ
เลขทะเบียนรถฉันรู้แล้วฉันให้โอกาสเธออยู่ตอนนี้

แต่ถ้อยคำที่ด่านะคะเมื่อสักครู่ใครอาจจะฟังไม่ถนัด
ก็ค่อนข้างหยาบคายนิดนึงเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ผิดกฎหมายนะ
คือแบบว่าขับรถไปแบบนี้โอ้โหแล้วหน้าบ้านเขาด้วยอะ นะ ใช่

อย่าดีกว่าฟังแต่เสียงตู๊ดเมื่อกี้
ฟังไม่ได้เลยจ้ะ คุณผู้ชมไม่ได้นะเรา คุณผู้ชม
ถึงเราจะมีอะไรกับเขาเราจะไปด่าเขาอย่างนี้หน้าบ้านไม่ได้จริง
มันผิดกฎหมายนะคุณผู้ชมอันนี้ก็เตือนไว้ด้วยแล้วกันนะคะ